จะกระเถิบกระเถิบเอา เขาจะปีนขึ้นมาบนรั้วที่บ้านเมย์ค่ะ เราก็จะมามาซ่อนอยู่ในบ้านอะ เออ คือคุณยายเขาค่อนข้างจะหลงหลงลืมลืมแล้วอะ คือเหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้อะ พอเขาแบบซ่อนอยู่แป๊บนึงแล้วเขาก็ออกมาค่ะ พอออกมา เออลูกสาวเขาก็ตามเนาะแล้วเขาคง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
ในชุมชนนะคะพอประชุมเสร็จเนี่ยเขาก็เลยทำเรื่องส่งตัวคุณยายเนี่ย
จะจะไปพักที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะในในหน่วยงานของรัฐอะนะคะแล้วตัวของ
เมย์ก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นมายังไงนะลูกชายเขาก็ไปรับกลับมาแล้วก็
เอามาส่งไว้ที่บ้านหลังเดิมเหตุการณ์มันก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออก็คือกลับมาก็คือทะเลาะกันเหมือนเดิมเสียงดังกันเหมือนเดิม
มีแต่แบบจะหนักขึ้นเรื่อยๆ โดยโดยลักษณะของหมู่บ้านนะคะ
บ้านมันก็จะอยู่รอบๆบ้านคุณยายเยอะเนาะหลายหลัง แต่บ้านของเมย์เนี่ย
จะใช้แทบคือจะใช้รั้วอันแผ่นเดียวกันอะเออแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง
ที่เขาใช้รั้วแบบนั้นเหมือนกัน เอ่ออันเนี้ยทางทางฝั่งบ้านโน้นอะ
เขาจะตะโกนเข้ามาบ่อยเหมือนกันว่าแบบไม่ให้เสียงดังอย่าเสียงดัง
คือลูกเขาจะนอนหลานเขาจะนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการแบบมีปากเสียงกัน
บ่อยๆอยู่บ่อยๆอืมนั่นแหละค่ะแล้วก็ คือส่วนตัวเราเนี่ย
เรา เราโพสต์เนี่ยที่เราโพสต์ไปอะคือเราคิดว่าเรา
เราพึ่งพาทุกอย่างหมดแล้วอะบ้านเมย์ติดตู้แดงนะ
มีตำรวจคอยมาดูตลอด แล้วก็คือเมย์เข้าใจในทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจมากมากคือเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวถ้าจะไปดึงใครออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างจะไม่ไม่ผิดกฎหมายถ้าตามที่เราเข้าใจนะคะ
ตำรวจเขาเลยเข้ามาแล้วก็ เข้ามาบ่อยเหมือนกันอะ
เข้ามาบอกว่าเออแบบอย่าเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
จนมีแบบบางบางครั้งอะที่ตำรวจเขามาเอาตัวไป
จนหายจนหายเมาอะแล้วก็เขาก็กลับมา
เออมันมันจะเป็นในกรณีแบบนี้ แล้วก็ส่วนตัวคุณยายเนี่ย
เขาจะหนีออกจากบ้านบ่อย เมย์ไม่รู้ว่า ด้วยด้วยความที่
ด้วยความที่เขาหลงหลงลืมลืมด้วยหรือเปล่าเขาพยายามจะปีนออกมาจากบ้านบ่อย
อย่างในคลิปที่ลงอะค่ะคือเขาออกไปจากบ้านแล้ว
แล้วก็เหมือนมี เอ่อ ใครก็ไม่รู้อะ
ขับรถเอามาส่งที่เดิมก็คือน่าจะเป็นคนระแวกนี้แหละค่ะ
ที่ที่เห็นน่ะแล้วเอากลับมาส่งเมย์ก็เลยถ่ายเอาไว้
คือก่อนเหตุที่คิดว่าจะโพสต์เนี่ย
คือตอนกลางคืนตอนกลางคืนอะเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
เอ่อประมาณตีสองถึงตีสี่ซึ่งมันเป็นเวลา
แทบจะเป็นเวลาประจำอะจะห่างกันแค่สองสามวันอะ
แต่จริงๆเราเสียงดังแทบจะทุกวันอะแต่ว่าเวลามันก็
ไม่ไม่เหมือนกันเนาะแต่เวลาประจำที่เจอบ่อยๆเนี่ย
คือประมาณตีสองถึงตีสี่ที่เขาจะเมา
แล้วเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรเสียงดังทะเลาะ
เมื่อคืนเนี้ยมันมีเสียงหมาแบบ เมย์ไม่รู้ว่า ภาพข้างในอะ
มันคืออะไร เออคือมันเป็นเสียงหมาร้องแบบร้องเสียงดังมากอะ
ร้องแบบทรมานอะแล้วก็เสียงคุณยายร้องแบบเหมือนโดนทำลาย
อันนี้คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลยนะ
ว่าข้างในบ้านเขามีอะไรเราก็เลยตัดสินใจติดติดกล้องวงจรปิดอะค่ะ
เผื่อว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับทางบ้านเรา
และบ้านเขาอย่างน้อยเรามีหลักฐาน มันเลยทำให้รู้
บางส่วนว่าข้างในบ้านเนี่ยเขามีการทุบตีกันแต่คราวนี้ในพื้นที่ของสื่อต่างๆที่ลงไปอะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ออกมาแล้วแบบ หลาย ๆ คนดูว่าทางนู้นเขาดูแย่เนาะ
แต่สำหรับตัวเราเนี่ยเราอยู่รอบๆอะเราเดือดร้อน
ที่ผ่านมาร้องเรียน เทศบาลจังหวัด
อันนี้เขารับเรื่องแล้วเป็นรอบที่สองหลายรอบอะ

แล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมอันนี้ติดต่อเร็วมากคือ
ติดต่อไปปุ๊บ ประมาณวันสองวันคือมีเรื่องมาละ
คือแบบดำเนินการ แต่คราวเนี้ยในรอบเนี้ยที่
รอบล่าสุดเนี่ยที่เราติดต่อเข้าไปคือเขารับเรื่องแล้ว
แต่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้มาก
เพราะว่าลูกชายเขาเป็นคนไปรับกลับมา เออ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อพัฒนาไม่ไม่แน่ใจว่าศูนย์เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นศูนย์พัฒนาชุมชนหรืออะไรสักอย่างอะเออ
อันเนี้ยคือเขากับสาธารณสุขนะมีการเอ่อ
ให้คุณยายให้ให้คุณลูกสาวค่ะเข้าไปบำบัด
แต่คราวนี้เขาก็ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าเออ
จะต้องไปบำบัดให้หายหรือว่าอะไรคือเขาเขาก็ไม่ได้ไปบำบัดอะ
เออมันก็มันก็ทุกอย่างก็คือปัญหาเดิมๆ
แล้วก็มีแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นประจำ แล้วก็มีจ้างเจ้าหน้าเอ่อ
ไม่ใช่สิ เอ่อติดตู้แดงเพื่อให้เขามา ทุกทุกแบบทุกวันอะ
ให้เขามาเซ็นทุกวันอะเพื่อที่เราก็กลัวความปลอดภัยของเราเหมือนกัน
เออคืนนี้เราถ้าจะถามว่ากลัวกลัวเรื่องอันตราย
กลัวเรื่องไม่ปลอดภัยกลัวมีปัญหากับข้างบ้านไหม
มันหมดตรงนั้นไปแล้วอะเออเรา คือถ้าเราทนอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ดีอะ
มันไม่ดีทั้งกับครอบครัวเรา เออแล้วก็คุณยายด้วยหมาด้วย
ไม่ไม่มีใครดีอะที่เมย์กลับมาอยู่อะปีเอ่
เดือนแรกๆที่เมย์กลับมาอยู่คุณยายเขาปีนขึ้นมาใช่ไหม
แล้ว เมย์ไม่อยากให้เขาปีนขึ้นมาเกิดเขามาเป็นอะไรในบ้านเมย์อะ
มันก็ไม่ดี เออคุณยายเมย์เขาก็เลยให้คนมาต่อลูกกรงไปให้มันสูงสูง
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ปีนขึ้นมากลายเป็นว่าเขาปีนขึ้นมาแล้ว
เขาติดอยู่บนลูกกงอะ คือออกไม่ได้จนไม่ต้องโทรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
มาอุ้มเขาออกไปหน่อย ทำไมเขาต้องปีนเข้ามา หนี หนี หนีนี่เกิดจากความกลัวหรือความหลง
ก็ไม่รู้นะคะ อืม ค่ะแท็กหลายที่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ได้อยากให้ลูกสาวเขาเดือดร้อนอยากให้ทำอะไรกับคุณยายที
อยากให้ช่วยเหลือคุณยายทีหรือพาลูกสาวเขาไปบำบัดที เออ คือ

มันย่า เฮ้ย ยอมตกนรกเนี่ย
ย้อมส่งหลบเนี่ย
แม่แม่ภาษาอะไรวะ
เออ หลงไม่เอาเรื่องอะไม่รู้หลงอะไรวะ
ไม่รู้
ห่องกววรอ
กูนี่

ไป
พูดหน่อย
ไป
ออกแล้ว

เอาเราเป็นลูกไปตีเขาได้ยังไงแล้ว ตีเขาตีขาเขาให้เขา เจ็บ มา อ่า โอเค
ได้ลูกอ่อนแล้ว เยอะจังเลย

ตอนนั้นเขาทำงาน
ครับครับ

ขอบคุณครับ

ไปอะ นี่ที่ไหน
แฟนทำงาน
ข้าวยังไง
ดีอะ ไม่รู้ แล้วเราไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ถาม ก็เขาดูแล เพราะตอนนั้นเขาทำงาน โดนอะไรใครเจ็บ ยาย แผลที่แขนนะแผลที่แขน แล้วนี่ยายไปโดนอะไรมา ลงเองนะไม่ใช่เฉลียวนะ โดนตะปูตะปูตรงไหนคะ ตะปูที่

ไม่รู้เรื่องแล้วหูก็ไม่ได้ยิน

ต้องอย่างเงี้ยครอบ แต่เรายืน

เราดูแลเขาอย่างดี ใช่ ไม่เคยให้อด เดินไม่ได้

ก็พยายามดึกดึกดึกแล้วก็ล้ม
ตีเขานะเขาล้มเองทั้งนั้นเลยนะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานเขาจะเอาแม่ไปดูแลให้เราโอเคไหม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

ไม่เลิกก็มีก็กินไม่ไม่มีก็ไม่กิน แค่นั้นแหละ แต่วันนี้ไม่ได้กิน แฟน
ไปไหน ทำงานอะไร ไปทำงาน ตอนแรกเป็น
ประปา อันนี้ หมด ก็เลยไปทำงานก่อสร้าง ค่ะอ้าวรักตี้แม่ อ๋อรักแม่ เออ
บางทีก็ทำให้เราโมโห แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วเขาก็
พูดไม่รู้เรื่องนะถึงเที่ยงคืนก็โน่นไปหลังบ้านแล้ว
ไปนอน ทำไมถึงตีเขาอะ ดูเลยเนี่ย เรายังไม่มีปัญญาปีนเลย
เขาปีนได้อะ ไม่ไม่เราอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องใช้ต้องตีเขาครับ
ก็เขาปีนเขาไม่ลงมาตกไม่รู้กี่ครั้งแล้วแน่
ไม่แล้ว ตีหน้าแข้งเขาอย่างเงี้ยให้เขาเจ็บเขาก็ได้ลงมา
ถ้าเขาไม่เจ็บเขาไม่ลงครับ แล้วเห็น ว่า ขึ้นนนขึ้นไปอยู่บน
จนนายแอวกั้นรั้วน่ะเห็นไหมเนี่ย ตกลงมาทุกครั้งอะ
บางที เราก็เผลอเนอะ แล้วตีกี่ครั้งผมเห็นตีเยอะไหม
ทีเดียวให้เขาเจ็บ ไม่มี ตีทีเดียวไม่มีซ้ำ
ไม่มีคดีซ้ำอืม นี่คือเรื่อง จริง เรา ไม่กลัวยายเจ็บหรอไม่กลัวแม่เจ็บหรอ
ให้เขาเจ็บสิไม่งั้นเขาไม่ลงอะ น่ะดูน่ะ
รั้วน่ะเขากั้นน่ะเขายังปีนได้เลย แล้วกินเหล้าเมาเมาบ่อยไหมกินเหล้าเมาบ่อยไหม อืม เมามั่งไม่เมามั่ง ไม่มีรองเท้า
ไม่น่ามีหรอกเดี๋ยวนั่งหน้าเลย
อย่างอย่างวันนี้เรามาติดตาม แล้วเรามีแนวทางเรื่องนี้ยังไง ก็จากสภาพแล้วเนี่ยเราคงให้คุณยายกลับบ้าน
พบแพทย์ก่อนเพื่อประเมินความเจ็บความเจ็บป่วย
สงเคราะห์ คนชราที่ดูแล ไร้ที่พึ่งพวกนี้ค่ะ
จะประสาน ให้รับคุณยายไปคุ้มครอง และในส่วนของเอ่อลูกเขาล่ะครับ
ลูกนี้เราเคยประสานแล้วแต่ไม่ประสงค์ที่จะรับคุณยายเลยค่ะ
สุดท้ายนี่ก็คือก็ต้องเป็นหน่วยงานพมที่จะร่วมกันดูแล